คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่า
คุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีที่มุกดาหารคนนึง
สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งได้
เพราะมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะมาอออยู่หน้าบ้าน
ประกาศศักดาส่งเสียงดังขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ยิงปืนเข้ามาที่บ้านของคุณยาย
คุณยายต้องโทรไปแจ้งความแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ
นี่คือร่องรอยกระสุนที่มันทะลุเข้ามาในบ้าน
ล่าสุดนะคะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมด้วยร้อยเวรเจ้าของคดีที่สพบ้านค้อค่ะ
ลงพื้นที่บ้านคุณยายอีกรอบนึงนะคะ
เข้าไปหาหัวกระสุนที่ถูกยิงเข้าไปในบ้าน
วัดระยะการยิงใช้เครื่องตรวจจับโลหะด้วย
ก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงค่ะหาหัวกระสุนไม่เจอ
สองชั่วโมงเนี่ยหาไม่เจอใช้เครื่องตรวจจับวัตถุโลหะเนี่ย
ก็เลยแยกย้ายกันยกเลิกการค้นหาไปอะนะคะ
แต่ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะตอนนี้มุ่งประเด็นไปเรื่องการมีปัญหาระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่ม
เพราะว่าบ้านคุณยายอย่างที่บอกคุณยายอยู่กับหลานชาย
ค่ะ หลานชายอายุสิบหกปี
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยหลานไม่ได้อยู่บ้าน
ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่วัยรุ่นกลุ่มนี้มายิงขู่ที่บ้านหรือเปล่า
อันนี้เป็นการสันนิษฐานก่อนแต่ยังไงก็ตามเอาแบบนี้คุณผู้ชม
ตำรวจบอกว่าพอจะรู้แล้วว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยมีใครบ้าง
ขาดก็แค่พยานหลักฐานเล็กน้อยในการเอาผิดค่ะ
คือจริงถ้าเจอหัวกระสุนเนี่ยมันเป็นหลักฐานชั้นดี
เพราะมันจะไปตรวจสอบได้ว่ามาจากปืนชนิดไหนกระบอกไหนอย่างไรนะคะ
ตำรวจบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุปาระเบิดที่สะพานถนนสร้างใหม่ที่บ้านหนองบงในอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ที่มีคลิปปล่อยออกมาในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
คิดว่าอีกไม่นานน่าจะเจอหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายเรียกกลุ่มผู้ต้องสงสัยมาสอบถามแล้วก็ให้ปากคำได้นะคะ